ไหม้กันก่อนไฟไหม้ที่เพชรชบูรณ์
แต่มันน่าแปลกก็คือบ้านเนี่ยไหม้แทบทั้งหลัง
ไอ้กระปุกออมสินเนี่ยนะฮะไหม้เกลียมหมดเลย
แต่ว่าธนบัตรในนั้นไม่ไหม้เลยแม้แต่นิดเดียว
แปลก เออไปดูฮะนี่ฮะ
สภาพดีเลย ใช่เจ้าของเอามาให้ดูเลย
นี่ธนบัตรฉบับละพันบาทนะครับสี่ฉบับธนบัตรฉบับละร้อยบาทสามสิบฉบับรวมแล้ว เจ็ดพัน บาทนะฮะ
อ๋อแต่มีบางใบเกรียม อ่านี่นี่ดูกระปุกดิ ดำเกรียมหมดเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะที่บ้านเลขที่ห้าร้อยหมู่สี่
บ้านเกือบเสียหายทั้งหลังแหละเนี่ยครับดูสิครับสภาพบ้าน
รวมทั้งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเข้าของเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า
เกือบทุกชนิดเสียหายเกือบทั้งหมดแต่ธนบัตรที่ผมนำเรียนคือ
ไม่ไหม้ฮะนางสาววันดีจันขาวลูกสะพ้ายของนางสมคิดเนี่ย
บอกว่าโอ้โหตอนเกิดไฟไหม้นะพี่นะเห็นแล้วเจ้าหน้าที่กำลังดับไฟอยู่ข้างบน
ตะโกนถามว่าพี่พี่เห็นกระปุกออมสินบ้างไหมแม่แป๊บเดียวฮะ
เจ้าหน้าที่เอากระปุกออมสินมาแล้วส่งให้โอ้โหไฟไหม้ดำเกลียม
นึกว่าไม่เหลือแต่พอเปิดออกดูครับโอ้โหเงินอยู่ครบ
ไม่ถูกไฟไหม้ดีใจน้ำตาไหลเลยคิดว่าโอ้โหไฟไหม้ไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่ฮะยังเหลือธนบัตรเหล่านี้ให้เป็นปฏิหารสำหรับครอบครัวนี้
อืมสำหรับเงินส่วนนี้นะครับเป็นเงินที่สามีเนี่ย
ไปทำงานรับจ้างแล้วก็เก็บสะสมไว้จะใช้ในงานบวชหลานนะครับ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ยี่สิบห้า เมษายนนี้เอาอีก ห้าวันนะฮะ ค่ะ
แต่บ้านก็มาเกิดไฟไหม้ซะก่อนนะครับส่วนสาเหตุของไฟไหม้เนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่า
น่าจะไฟฟ้ารัดวงจรแหละเนื่องจากมีผู้เห็นเหตุการณ์นะฮะ
ว่าเห็นไฟฟ้ามันช็อตมันช็อตตรงไหนอะ
ตรงหลังคาที่มันเชื่อมสายไฟจากเสาไฟเข้าบ้านอะ
เออแปลกนะคะนี่ไฟไหม้ที่ที่ไหนนะคะ